สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวเศร้านะคะ
ของครอบครัวเมฆจิรกิจแล้วก็มุกวรณิตสองพี่น้องค่ะ
ที่ได้สูญเสียคุณพ่อไปอย่างไม่มีวันกลับนะคะ
สำหรับคุณพ่ออนุวัฒน์ถาวรวงศ์ที่ได้จากไปอย่างกระทันหันจากอาการป่วยด้วยโรคหัวใจ
เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ที่บ้านพักส่วนตัวค่ะ
โดยครอบครัวได้จัดพิธีรดน้ำศพและตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพวันนี้เป็นวันแรก
รวมทั้งมีพวงหลีดจากพี่น้องในวงการบันเทิง
ทยอยส่งไปร่วมแสดงความอาลัยกับครอบครัวถาวรวงด้วย
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณมุกและคุณเมฆมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ

คุณมุกเองเนี่ยโพสต์รูปภาพพร้อมกับแคปชั่นว่า
ใจสลายซึ่งก็มีหลายคนเข้าไปให้กำลังใจ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจด้วยนะคะ
ใช่แล้วซึ่งคนในวงการบันเทิงเองหลายต่อหลายคน
ก็ร่วมแสดงความเสียใจมาในโอกาสนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ